ค่ะคุณผู้ชมค่ะต่อกันที่อีกหนึ่งนักร้องหนุ่มตั้มสุทนค่ะ

หลังจากที่แยกทางกับอดีตภรรยาตุ๊กตุ๋นรจเลขไป
ตั้มเขาบอกว่าพร้อมที่จะดูแลแล้วก็ให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่เลยค่ะ
หลังจากที่ออกมายอมรับว่าตัวเองเป็นฝ่ายนอกใจภรรยาตุ๊กตุ๋นรจเลขจริง
เหตุเพราะความรู้สึกรักจืดจางลง
แต่ยืนยันว่าจะทำหน้าที่พ่อที่ดีดูแลลูกทั้งสองอย่างดี
ล่าสุดนักร้องหนุ่มตั้มสุทนก็ออกมาเผยถึงความสัมพันธ์กับอดีตภรรยา
ว่าแม้จะปิดฉากชีวิตคู่ฉันสามีภรรยาลงแล้วแต่ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
ซึ่งเขาเองก็คอยช่วยเหลือซัพพอร์ตเรื่องเงินให้กับทายาททั้งสองคน
และแม้ว่าเรื่องราวที่ผ่านมาที่เขาได้ทำผิดไป
จะทำให้อดีตภรรยาไม่หายขุนเครื่องใจ
แต่ก็เชื่อว่าลูกจะช่วยให้พวกเขาทั้งคู่
มีโอกาสพูดคุยปรึกษากันบ้าง

และไปไหนมาไหนกับลูกเป็นประจำค่ะ
พาลูกมาด้วยพาลูกมานั่งดูเล่นบาสด้วยใช่ลูกสาว
ลูกชายก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลก็เลยพามา

ก็เลย ต้องแอดมิตร
เพราะว่าเด็กนี้ก็จะเซ็นสทีฟกับพวกไวรัสพวกเชื้อโรคอะไรอย่างนี้มากครับ
เราต้องเป็นเพื่อนกัน
ช่วยกันดูแลลูกดูแลครอบครัว
ให้มันให้มันสมบูรณ์ไปก่อน
พี่ตุ๋นก็ทำงานเยอะ
แล้วก็ไหนต้องเลี้ยงลูกอีกสองคนอะไรอย่างนี้ครับ.
ถ้าช่วยอะไรได้ผมช่วย
แต่ว่าพี่ตุ๋นเขาแข็งแรงครับเขาเก่ง

ผมก็ต้องดูแลตามในส่วนของผมทุกเดือนก็ต้องดูแลครับ
ดีขึ้นครับดีขึ้นครับเพราะว่าเราเข้าใจกันมากขึ้น
แล้วก็เราคิดถึงลูกกันมากขึ้น
ผมว่าลูกน่าจะทำให้บรรยากาศทุกอย่างมันดีขึ้นทุกอย่าง
ผมเป็นคนผิดไงผมเป็นคนผิด
เป็นคนที่ไม่ดีผมเป็นคนผิด
ซึ่งผมคิดว่าให้เวลามันเป็นเครื่องตัดสินว่ามันจะยังไงอะไร